ต่างคนต่างมาต่างคนต่างไปเนี่ยนะคะ
ซึ่งคนที่ เชิญชวนให้คนมาชุมนุมก็คือคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ชั่วโมงผ่านไปการชุมนุมผ่านไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
มาจนถึงวันนี้ค่ะการชุมนุมในวันนั้นไม่ได้มีการขออนุญาต
ก็เลยนำมาสู่เรื่องของวันนี้ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเตรียมออกหมายเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องการชุมนุมวันเสาร์ที่ผ่านมา
มาพบแล้วแจ้งด้วยนะคะบอกว่ามีความผิดตามพรบการชุมนุมค่ะพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตรานะคะพงเพตรา
บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยถึงกรณีที่หัวหน้าพักอนาคตใหม่ค่ะนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจัดชุมนุม
ที่สกายวอล์กปทุมวัน สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาเบื้องต้นบอกว่า
เข้าข่ายความผิดตามพรบการชุมนุมสาธารณะเนื่องจากการจัดการชุมนุม
ไม่ได้มีการแจ้งการชุมนุมเจาะต่อเจ้าหน้าที่ท้องที่
ขัดขวางการเดินทางสาธารณะและผู้จัดการชุมนุมไม่สามารถควบคุมผู้ชุมนุมได้
นี่คือสามข้อหานะคะซึ่งเป็นความผิดตามพรบการชุมนุม
ซึ่งแจ้งต่อนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ตอนนี้ค่ะตำรวจสอบสวนพยานไปแล้ว สิบเอ็ด คน
และจะดำเนินการออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
อีกคนหนึ่งค่ะไปแจ้งความนะคะ
ที่สนปทุมวันก็คือนายสนทิยาสวัสดีสมาชิกพรรคพลังประชารัฐค่ะ
สิ่งที่นายสนทิยาไปแจ้งความนะคะเป็นการแจ้งความกล่าวโทษต่อนายธนาธร
แก่นำพักอนาคตใหม่ก็คือหัวหน้านั่นแหละ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ทำให้ประชาชนกระด้างกระเดื่องและไม่เคารพกฎหมาย
อกจากนี้แจ้งด้วยก็คือการชุมนุมสาธารณะโดยไม่ได้แจ้งขออนุญาต
และอีกหนึ่งความผิดที่ไปแจ้งนะคะก็คือความผิดตามรัฐธรรมนูญมาตราหก
ในการจัดการชุมนุมที่อยู่ใกล้พระราชวังภายในขอบเขต หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
ยืนยันว่าการแจ้งความครั้งนี้ในฐานะส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคสังกัดของตัวเอง

อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้สถานการณ์การเมืองจุดติดแล้วก็ร้อนแรง
เรื่องของการที่กรกตส่งคำร้องให้สารรัฐธรรมนูญยุบพักอนาคตใหม่
ทีนี้ก็มีการตั้งคำถามกันเยอะว่าการใช้ช่องทางตามมาตรา เจ็ดสิบสอง

ความผิดตามมาตรา เจ็ดสิบสอง เนี่ยมันเรื่องของที่มาของเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย

ทีนี้เขาใช้ช่องทางนี้ในการยื่นเอาผิดกับพักอนาคตใหม่
ก็เลยทำให้พักอนาคตใหม่เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไร
ที่สำคัญทางกกตไม่ได้มีการเปิดโอกาสให้พรรคอนาคตใหม่แก้ต่างเรื่องของข้อกล่าวหาอย่างเพียงพอด้วย

อาจารย์ปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่บอกว่า
ธันวาคมนี้จะมอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายของพักอนาคตใหม่
ดำเนินการยื่นฟ้องร้องเจ็ดกรกตในข้อกล่าวหาคือ
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ
ต่อสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง
ทีนี้เดี๋ยวเรารอดูนะครับคุณผู้ชม
อีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันนาน
ไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวในโซเชียลนานนะคะ
นี่คุณผู้ชมวันนี้เปิดเผยความในใจมาหมดเลยนะคะ
หายไปนานหลายเดือนแต่วันนี้โผล่มาทั้งที
ก็เยอะเหมือนกัน เขียนยาวเลย
อดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ

ถ้าเกิดว่าอยากอ่านทั้งหมดให้จุใจ
ไปดูในเฟซบุ๊คของคุณยิ่งลักษณ์ได้

เธอโพสต์บอกว่าพยายามทำใจให้สงบ
แต่เป็นความสุขที่น่าชื่นอกตรม
เพราะต้องพลัดพลากจากลูกมาอยู่แดนไกล
เสียทรัพย์สินที่หามาตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ขณะนี้ทรัพย์สินเหล่านี้กำลังถูกประมูลขายท่อตลาด

เพราะนายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ตั้งแต่เข้ายึดอำนาจและปัจจุบันมาตรา สี่สิบ
ยังคงคุ้มครองเจ้าหน้าที่รัฐอยู่
บ้านคุณยิ่งลักษณ์ก็ถูกขายทอดตลาดด้วยนะคะ

ตอนนี้เธอถูกดำเนินคดีโดยไม่คำนึงถึงหลักเกณฑ์ของกฎหมาย
นายกยิ่งลักษณ์อดีตนายกเธอติดแฮชแท็กบอกว่า
มาตรา สี่สิบสี่ กฎหมายเลือกข้าง
นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่หายไปนานนะคะ

มาดูอีเวนต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้ากันหน่อยนะคะ

คือสิ่งที่เกิดโครงการวิ่งไล่ลุงเนี่ย

เอ๊ะคำว่าชื่อชื่อโครงการเนี่ยนะ

เพื่อที่จะขับไล่เป็นการชุมนุมทางการเมืองหรือเปล่าเนี่ยนะคะ

การจัดกิจกรรมวิ่งไล่ลุง
นายธนวัฒน์วงชัยผู้จัดงานครั้งนี้ค่ะ
บอกว่ายืนยันแบบนี้นะการ

ชื่องานมันบอกอยู่แล้วว่าวิ่ง

และสามารถจัดได้ตามสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่รัฐกำหนดไว้
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากพักการเมืองใดนะคะ
บริสุทธิ์ใจเพราะว่าตอนนี้
ส่งหนังสือเชิญไปทุกพักการเมือง
นอกจากนี้เชิญนายกรัฐมนตรีมาด้วย

โดยตั้งเป้าว่าจะมีคนมาร่วมกิจกรรมประมาณ สองพัน คน

นี่วิ่งไล่ลุงไม่ได้บอกว่าลุงไหนนะ

สำหรับงานเนี่ยคือแถลงวันนี้นะ
แต่งานวิ่งจริงก็จะมีขึ้นวันที่สิบสองมกราคม
จุดที่เขาจะวิ่งก็คือสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก่อนที่จะวิ่งไปยังอนุสวรีประชาธิปไตย
วนอยู่แบบนั้นรอบอนุสวรีสามรอบ
แล้วก็วกกลับมาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ระยะทางทั้งหมดเจ็ดกิโลเมตร

มีการจัดเตรียมว่าจะแถลงข่าวช่วงสายวันนี้

แต่ผู้จัดการงานบอกว่ามีคนมากดดัน
ลักษณะกดดันหนักเลยเป็นผู้มีอำนาจ

ก็เลยทำให้วันนี้จะต้องมาแถลงที่ลานโพ
ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แทนค่ะ
อกจากนี้กลุ่มนี้เขาบอกเขามีกิจกรรมพิเศษด้วยนะ
ใครที่อยากมาร่วมกิจกรรมเขาบอกว่า
คนที่เอาภาพที่เคยไปร่วมชุมนุม

หรือว่าป้ายของกลุ่มกปปศ.
หรือแม้แต่ถ่ายรูปกับนกหวีดตอนนู้น
ถ่ายรูปกับทงชาติตอนนู้น
เอามาโชว์ในงานหน่อยเอามาแสดงในงานหน่อย
เพราะเดี๋ยวเขาบอกเขาจะมีเหรียญปราบกระบดมอบให้ทันที

ยาวไปนะคะติดตามยาวๆประเด็นทางการเมือง

วิ่งไล่ยุงยุงเยอะอ่า
คุณผู้ชมติดตามยาวไปค่ะ